มาดูเรื่องนี้แล้วให้คุณผู้ชมลองคิดลองวิเคราะห์ลองดูตามผมนะ
ว่าคุณงงไหมกับถนนเส้นนี้
คุณเขาบอกเป็นถนนที่แปลกมากมีการออกแบบ
ให้เส้นทางมันไขว้กันไปไขว้กันมาตัดกันไปตัดกันมา
คันไหนจะไปทางไหนคันไหนจะมาทางนี้คันไหนจะไปทางนั้น
แล้วก็อยู่ก็จะออกซ้ายอยู่ก็ตรงได้

เห็นสีลูกศรลูกศรนี่ก็งงแล้ว
ชาวเน็ตก็ทำภาพแบบนี้ให้ดูเลยบอกคุณดูตามลูกศรนะ
คุณจะงงไหมถ้าเวลาคุณจะต้องวิ่งตามถนนเส้นนี้
พี่บุ๊คแล้วอย่างเราเนี่ยเราไม่ใช่คนในพื้นที่

แต่เรื่องนี้เราหาคำตอบนะฮะในการออกแบบถนน
ว่ามันจะมีประโยชน์อย่างไร

นี่นะฮะเขาบอกชาวเน็ตดูแล้วอึ้งครับ
ภาพนี้นะฮะก็ โพสต์โพสต์หนึ่ง
เขาโพสต์ไว้คือชื่อโพสต์เขาชื่อ

ระวังอุบัติเหตุใครผ่านสี่แยกเวียงสะ
ระวังถนนด้านในเป็นเลนสวนนะครับ
จริงเอามาโพสต์ไว้แบบนี้เพราะว่า

มันอยู่ที่ถนนตัดใหม่จังหวัดสุราธานี

มีการจัดวางการจราจรแบบครบวงจร

ทั้งเลนสวนทั้งไม่สวน
แถมยังตัดแบบไขว้กันไปไขว้กันมา

ทำเอาชาวเน็ตเขาบอกว่า

ถ้าไปวิ่งตามถนนเส้นนี้นะครับ
ชาวเน็ตก็ช่วยกันวิเคราะห์
ทำภาพจำลองทำเส้นทางทำลูกศร

คุณดูถ้าเราวิ่งไปตามลูกศรชมพู

ไปเจอจุดตัดกับไอ้ลูกศรเหลือง
มันจะตัดกันยังไงตรงนั้นนะครับ

จริงอยู่เรากำลังวิ่งเลนนี้อยู่ดี

หลังจากภาพนี้มีการแชร์กันไป
ก็มีการบอกพิกัดนะครับว่า
พิกัดก็คือการสร้างถนนบริเวณแยกเวียงสะ นะฮะ
แล้วมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์มากมาย
ทีนี้ครับทีมข่าวของเราก็ต้องไปสอบถามความจริง
จากทางด้านของแขวงทางหลวงสุราธานีที่สามเวียงสะ
ผู้อำนวยการสำนักงานทางหลวงที่ สิบหก
ก็คือพอคงฤทธิ์ปัญญาแก้ว
พอประชุมอยู่นะบอกผู้สื่อข่าว
ผมประชุมผมประชุมเรื่องอะไรรู้ไหม
ก็เรื่องถนนนี่แหละประชุมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะ
แล้วก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบบริเวณก่อสร้างโครงการ
ซึ่งเป็นโครงการทางแยกต่างระดับเวียงสะ
โครงการก่อสร้างสะพานบนทางหลวงหมายเลข สี่สิบเอ็ด
ยกระดับข้ามทางหลวงหมายเลข สี่ศูนย์

ที่มีปริมาณจราจรการสัญจรหนาแน่น
แล้วก็ถนนใหญ่ก็รถก็ใช้ความเร็วสูงใช่ไหม
ทีนี้พอก็ชี้แจงบอกว่า
ที่ต้องทำถนนตัดไปตัดมาแบบนี้นะครับ
เพราะว่าสองข้างทางที่ถนนเส้นใหญ่นี้ตัดผ่าน
คือเป็นเขตชุมชนทั้งสิ้น
ทีนี้ครับเราต้องวิเคราะห์สภาพพื้นที่
วิเคราะห์ชุมชนก็เลยจำเป็นต้องออกแบบ
ให้มีความพิเศษออกแบบการก่อสร้างทางขนาน
เพื่อจะอะไรรู้ไหมจะแยกรถท้องถิ่นกับรถทางหลัก
รถในชุมชนก็ต้องใช้แบบนี้
ทางหลักที่เขามาเร็วก็ใช้อีกแบบนี้
เพื่อความปลอดภัยแล้วก็ปรับปรุงทางขนาน
ให้เป็นแบบเดินรถสวนทางได้
สร้างทางเข้าออกซะสร้างจุดกลับรถ
ระหว่างทางหลักกับทางขนาน
เพื่อรองรับการจราจรในท้องถิ่นไปในตัวด้วย
พร้อมกับย้ำว่ารูปแบบที่สร้างไว้เนี่ย
มีความปลอดภัยตามหลักวิศวกรรมแล้ว
โดยลดจุดตัดและลดจุดอับสายตา
ซึ่งเป็นสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุ
ซึ่งโครงการดังกล่าวยังไม่แล้วเสร็จ
แต่เปิดให้ใช้ทางเป็นการชั่วคราวก่อน
แล้วก็สิ่งที่สำคัญคือปัจจุบันอยู่ระหว่างการติดตั้ง
อำนวยความสะดวกความปลอดภัย
ป้ายเตือนต่างทางกั้นอะไรต่างบารีเออร์ต่าง
ให้ผู้ใช้รถใช้ถนนได้รับทราบว่า
ท่านมาตรงนี้แล้วท่านจะไปไหนต่อ
ถ้าท่านจะเข้าซ้ายท่านจะต้องเข้าเลนสวนหรือว่าเข้ายังไงนะฮะ
ก็จะเปิดอย่างเป็นทางการคือช่วงปีใหม่หกสี่นี้
นะฮะแต่ตอนนี้ก็อยากให้หน่วยงานนะเขาชี้แจงให้ชัดเจนนะ

แล้วก็จะใช้เส้นทางให้ไม่เกิดอุบัติเหตุได้อย่างไร
เพราะเราเองเราดูเรายังงงเลย
งงค่ะเราเป็นคนต่างพื้นที่ไปนะคะ
เพราะฉะนั้นก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ด้วยนะคะ